มาดูอีกครอบครัวหนึ่งนะครับที่สะแก้ว
ผัวเมียทะเลาะกันตอนแรกผัวไล่เมียออกจากบ้าน
หอบลูกสองคนมาอยู่บ้านเพื่อน
แล้วคราวนี้แม่ฝ่ายหญิงเขาจะมารับกลับใช่ไหม
จังหวะจะมารับกลับเนี่ยนะครับแม่ฝ่ายหญิงเนี่ยมีกำนันแหนบทองคำมาด้วย
ฝ่ายชายไปไล่ยิงเขาก่อนเลยปรากฏว่ากำนันแหนบทองคำ ยิงสวนเข้าแสกหน้าตายเลยครับ นี่ แหละฮะ ตำรวจภูธรตาพระยาแล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน ค่ะ อื้อ ฮือ ค่ะ
ยิงกันนะครับมีผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตริมถนนสายสามสี่แปดอรัญญประเทศตาพระยาจังหวัดสระแก้ว ผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลตาพระยาก่อนหน้านี้แล้วพบรถกระบะ
อีซูซูสีดำครับเป็นรถของผู้ก่อเหตุจอดอยู่ข้างรถไปเจอปืนขนาดจุดสามแปดแล้วก็มีรถกระบะอีซูซูสีขาวนะครับจอดต่อท้ายอยู่ ไอ้ที่เกิดเหตุนะคุณผู้ชมมีนายทองสาถาวรสาลีกำนันดีเด่นแหนบทองคำน่ะ
นะฮะโอ้ไม่เก่งนะครับแม่แล้วยิงปืนไม่แม่นเนี่ย
ไม่ได้แหนบทองคำหรอกตำรวจนะฮะมาสอบสวนนะครับ
ให้การกับตำรวจบอกว่าเขาเนี่ยขับรถจะไปรับนางออนปียา
พุ่มฉายาเป็นหลานสาวแล้วก็ลูกของเธอนะครับ
ที่นางรองบุรีรำแล้วก็มีแม่ของนางออนปียาเนี่ย
นั่งมาด้วยซึ่งในรถมากันหกคนพอมาถึงที่เกิดเหตุ
นายบุญมีพุ่มฉายาผู้ก่อเหตุซึ่งก็เป็นหลานเขยเนี่ยนะ
ขับรถเบียดเกือบตกถนนเขาก็เลยจอดจอดเสร็จปั๊บผู้ก่อเหตุ
รถแล้วก็ถอยรถมาอยู่หน้ารถของเขาใช่ไหมแล้วก็เดินมาที่รถ
เขาลดกระจกลงยังไม่ทันพูดสักคำผู้ก่อเหตุชักจุดสามแปด
ยิงใส่หกนัดคุณผู้ชมหกนัด เขาก็เลยยิงสวนไปสองนัด
เข้าหน้าทั้งสองนัดเลย เข้าหน้าทั้งสองนัดเลย โอ้โหค่ะ
กำนันแหนบทองคำเนี่ย จนผู้ก่อเหตุล้มลงครับ
กำนันนะครับก็ถูกยิงนะที่นิ้วชี้ขวา
ส่วนนางออนปียาภรรยาของผู้ก่อเหตุเนี่ยซึ่งนั่งอยู่หลังเอ่อ
หลังคนขับนะครับถูกยิงเข้ากกหูขวา
กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลครับส่วนนายบุญมีผู้ก่อเหตุ
เสียชีวิตระหว่างนำส่งโรงพยาบาลครับ
เบียดผมเกือบตกถนน ผมตั้งหลักปุ๊บเขาจอดนู่นเขาถอยเข้ามา
โทรหาตำรวจ มันถอยกลับมา ผมยังได้วางสายตำรวจเลย
หมวดยศเนี่ย ยิงก่อนเลยนี่ ยิงเฉียดมันนึกว่าผมตายแล้วก็ยิง

จนกระสุนหมดแต่ทีนี้ ผมน่ะ
ผมหมอบลงไปมันนึกว่าผมตายแล้วผมคว้าผมได้มาคว้ายิงแบบนี้เลยก็โดนแสกหน้าแล้วก็ ผมยิงไปสองนัดโดยที่ไม่ไม่ไม่ได้ ว่าจะยิงตรงไหน
แต่เหตุการณ์ตอนนั้นมันไม่ ตั้งใจไม่ได้แล้วว่าจะทำอะไร
คือคว้ามาได้ก็ยิงโดยที่ยังยังหลบอยู่ยิงแบบนี้เลย
ให้แม่เล่ามึงสิแม่ยายของผู้ก่อเหตุนางอดิสาถาวรสาลี
เล่าบอกว่าลูกเขยเนี่ยเป็นเซลล์นะแล้วมาแต่งงานกับลูกสาว
มีลูกชายด้วยกันสองคนทั้งคู่เนี่ยเช่าบ้านอยู่ที่นางรอง
ก่อนเกิดเหตุทะเลาะกับลูกสาวแล้วไล่ลูกเธอออกจากบ้าน
ลูกก็ไปอยู่บ้านเพื่อนแล้วโทรศัพท์มาให้เธอไปรับ
ก็เลยพากำนันไปด้วยนะครับซึ่งก็เป็นญาติกันนี่แหละ
พาไปรับลูกสาวระยะทางเหลือสามถึงสี่กิโลเมตรแล้ว
ถึงบ้านอยู่แล้วก่อนเกิดเหตุไม่กี่ชั่วโมง
ลูกเขยโพสต์เฟซบุ๊กขู่ฆ่าครับ
เอามันยังไงต่อแม่เนี่ยแม่เล่าหน่อยฮะ
ไปรับเพราะเขาไล่หนีเขาแฟนเขาไล่ออกจากบ้านตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
เขาก็ไปอยู่กับเพื่อน เมื่อเช้าก็แม่ก็เลยมาเอารถกำนันไป ค่ะ แล้วก็ถามกำนันนั่นแหละนิดนึง นั่ง กระสุนโดนลูกสาวคนเดียว อืมเพราะลูกสาวนั่งหน้าใช่ไหมครับ
ส่วนศพของนายบุญมีเนี่ยนะครับแพทย์ชนสูตรอย่างละเอียดนะครับ
แล้วก็นางออนปียาเนี่ยแพทย์ส่งตัวไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลสะแก้วนะครับ
ขณะที่นายทองสาตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่น
แล้วก็ยิงปืนในที่สาธารณะเขาได้ประกันตัวไปในชั้นพนักงานสอบสวนนะครับ